ไม่รู้จักกับสสคนนั้นทีนี้มันมีภาพปรากฏในในโซเชียลมีเดียว่าท่านจะได้ได้แบบมีภาพถ่ายด้วยกันมีคุยกันนะครับ ตรงนี้มันมันจะแก้ข้อข้อ อ๋อไม่ไม่ได้มีอะไรนะคือผู้สมัคร
เขามาสมัครนะ ทุกคนก็อยากถ่ายภาพกับหัวหน้าพรรค

ให้ช่วยจับมือด้วยก็จับ

นะแล้วพอจับมือวันนั้นมันก็ไม่รู้จักแล้ว

อย่างน้องนี่เห็นวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ไปเจอที่ไหน

นอกจากเออมาเจอที่นี่กันทุกวันทุกวัน
ทีนี้ อย่างคดีผู้สมัครของพรรคนะคะตัวอดีตผู้สมัครกระทำความผิดแบบนี้พรรคจะมีการพิจารณาหรือว่าวางมาตรการใดๆที่จะดำเนินการในส่วนของสถานะความเป็นสมาชิกพรรคไหมคะ คือเราอย่าเพิ่งไปปักใจหรือไปพูดเพราะว่า

กระทำความผิดก็ทำเนียบศาล
พิพากษาถึงที่สุดแล้ว

ยังไม่พิพากษาและคดียังไม่ถึงที่สุดนะ

พรรคเราคงยังไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับ
พรรคเราคงจะเห็นแต่เพียงว่าถ้าสมมุติอัยการสั่งฟ้อง
ไม่ใช่แค่ตำรวจนะถ้าตำรวจสั่งฟ้อง
เอาแค่อัยการสั่งฟ้อง

รมการบริหารมีมติสองในสามที่จะขับออกจากพรรคให้ออกจากพรรคอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เราก็สามารถทำได้เพราะฉะนั้นเราก็คิดอยู่ว่าถ้าอัยการสั่งฟ้องคดีนี้แล้วเราก็ประชุมคณะกรรมการบริหาร นะมีความเห็น นะยังขนาดยังไม่ขาดนะ ไม่ใช่หัวหน้าพรรคคนเดียวจะไปตัดสินใจได้ต้องกรรมการบริหารสองในสามนะมีมติเห็นชอบให้ขับออกจากพรรค
อยู่ดีเสรีพิสุทธิ์คนเดียวไปขับเขาก็ฟ้องสิใช่ไหมเราปฏิบัติผิดรัฐธรรมนูญผิดกฎหมาย
เป็นการปฏิบัติหน้าที่ที่ชอบ นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนต้องเข้าใจกฎหมายกันด้วยนะครับ